วันนี้พาคุณผู้ชมมาตรวจสอบสภาพอากาศนอกสถานที่กันหน่อยนะครับ
เมื่อพูดถึงเทศกาลตรุษจีน
หนึ่งพื้นที่ที่ถือว่าเป็นศูนย์รวมของพี่น้องชาวจีน
ที่จะมาทำกิจกรรมต่างตลอดทั้งวัน
วันนี้ก็ต้องที่นี่แหละครับถนนเยาวราชนะครับ
และที่สำคัญวันนี้เนี่ยนะครับถือว่าเป็นวันที่พี่น้องชาวจีนหลายคนเนี่ยนะครับ
ก็จะออกมาทำกิจกรรมพร้อมกันนะครับ

ไม่ว่าจะเป็นการไหว้บรรพบรุษต่อเนื่องไป
จนถึงการไหว้เทพเจ้าซึ่งจะเกิดขึ้นในช่วงค่ำคืนนี้นะครับ

หมอกควันที่จะส่งผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชน
และในวันนี้เป็นวันที่จะมีการจุดประทัด

รวมไปถึงการจุดทูปที่ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ
สภาพอากาศในวันนี้จะเป็นอย่างไร

จะส่งผลมากน้อยแค่ไหน

เดี๋ยวเรามาดูค่าคุณภาพอากาศ

ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันที่รายงานคุณภาพอากาศ

สี่นะครับเขตปฐุมวันกรุงเทพมหานคร
วัดค่าคุณภาพอากาศนะครับ
ขณะนี้อยู่ที่ เก้าสิบสี่ นะครับยังถือว่าอยู่ในระดับที่ปลอดภัยอยู่นะครับ
ส่วนค่าฝุ่นละอองอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ ซึ่งก็อยู่ในเกณฑ์ที่ยังปลอดภัยอยู่
แต่ว่าค่ามาตรฐานอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่
นะครับนั่นก็หมายความว่าถ้าหากมีฝุ่นละอองเกิดขึ้นอีกนิดหน่อย
ก็สามารถที่จะทำให้ค่าคุณภาพอากาศ
ว่าค่าฝุ่นละอองเกินค่ามาตรฐาน
แล้วก็จะมีผลต่อการหายใจของผู้คนที่อยู่ในบริเวณนี้แล้ว
ดังนั้นใครที่จะมาในช่วงบ่ายในวันนี้
ฝุ่นละอองกันพวกควันต่างไว้ด้วย

ในขณะที่วันนี้เนี่ยนะครับหนึ่งจุดที่อาจจะต้องระวังหน่อย
เพราะว่าตอนนี้ค่าคุณภาพอากาศพุ่งสูงเลยทีเดียว
อยู่ที่บริเวณแขวงพญาไทยเขตปฐุมวันครับอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่นะครับ
ซึ่งมีค่าฝุ่นละอองอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร
ใครอยู่บริเวณดังกล่าวสัญจรบริเวณดังกล่าวในช่วงนี้
คงจะต้องพกหน้ากากอนามัยติดตัวไว้ด้วยนะครับ
อีกหนึ่งจุดที่ต้องระวังก็คือบริเวณริมถนนอินทรพิทักษ์เขตธนบุรีนะครับ
ส่วนค่ากลุ่ม ฝุ่นละอองอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร
นี่คือพื้นที่ที่อาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษ
แน่นอนครับจากสถานการณ์หมอกควันที่ตอนนี้
ชาวกรุงให้ความสนใจมาอย่างต่อเนื่องนะครับ
ตั้งแต่สัปดาห์ที่ผ่านมามีการนำเสนอข่าวในช่องทางต่างๆ
เตือนให้ประชาชนระมัดระวังการใช้ชีวิต
สำหรับคนจีนที่วันนี้เนี่ยนะครับแน่นอนย่อมมีการทำกิจกรรมต่างๆเกิดขึ้น
ว่าจะเป็นการเผากระดาษเงินกระดาษทองการจุดประทัด
คนที่นี่ครับเขาก็ออกมาบอกว่าตอนนี้เนี่ยนะครับหลังจากได้ฟังข่าวสาร
ก็เห็นความสำคัญของเรื่องของมลพิษในอากาศ
ที่ตอนนี้นับวันยิ่งจะทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น
พวกเขาในวันนี้เลยมีการลดการเผากระดาษลง
เพื่อที่จะลดปริมาณฝุ่นละอองที่จะเกิดขึ้น
แต่ถึงอย่างไรก็ตามแต่เหล่านี้นั้นถือว่าเป็นสิ่งหนึ่ง
ที่มีการทำมาอย่างต่อเนื่องแล้วก็ถือว่าเป็นประเพณี
ที่สืบทอดปฏิบัติกันอย่างยาวนาน
จะให้เลิกนั้นคงจะเป็นไปได้ยากนะครับ
คิดว่าให้เผาน้อยลงดีกว่า เพราะว่าถ้าไม่ให้เขาเผาเลยมัน
มันไม่น่าจะยกเลิกได้นะ ถ้าต้องให้เผาน้อยลงดีกว่า
มันก็มีส่วนมากเลยมันไม่รู้จะทำยังไง
ไม่รู้จะแก้ยังไงมันก็ต้องช่วยกันให้ลดน้อยลง
พูดคำเดียวว่าเป็นประเพณีสืบต่อมาแต่โบราณเนาะ
ไม่เผาเลยมันก็เป็นไปไม่ได้เพราะทุกคนอะกระดาษเขาต้องไว้ไว้
เจ้าต้องเผาอย่างตามวัดเขาจะมีเตาให้เผาใช่ไหม
ก็คือก็เผาให้น้อยลงเท่าที่จำเป็น
ที่ไม่จำเป็นเราก็ไม่เป็นไรไม่ต้องเผา ขณะนี้เองเนี่ย
บริเวณ เยาวราชแห่งนี้ตลอดทั้งสายครับ
สังเกตว่ายังคงมีรถเคลื่อนตัวได้อย่างคล่องตัวนะครับ
แต่ว่าใครที่จะมาทำกิจกรรมต่างหลังจากนี้เป็นต้นไป
คงอาจจะต้องวางแผนการใช้รถใช้ถนนหน่อย
เพราะว่าจะมีการปิดถนนหลายช่องทางเลยทีเดียวนะครับ
แล้วในช่วงบ่ายครับเดี๋ยวเราไปติดตามกันต่อ
สำหรับสถานการณ์กลุ่มหมอกควันในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
ที่วันนี้กลับมาเพิ่มขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ตอนนี้เองจำนวนผู้ป่วยที่เกิดขึ้นมีมากน้อยแค่ไหน
เดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ในข่าวเที่ยงนะครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันแล้วก็รู้ก่อนร้อนหนาว